ในพื้นที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเมื่อสิงหาคมปีก่อนลูกชายก็เคยถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามายิงที่หน้าร้านแบบนี้

ตอนนั้นโชคดีแค่เจ็บไม่ตาย

ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ประเด็นเรื่องยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าผู้ตายคือฟลุ๊กม่วงชุมเคยต้องโทษคดียาเสพติดติดคุกสองปี
พอออกมาจากคุกเนี่ยมาเป็นสายล่อซื้อยาเสพติดให้กับเจ้าหน้าที่

ล่อซื้ออยู่ครั้งหนึ่งคนร้ายรู้ตัวนะก็เลยจับไม่ได้
แล้วก็ถูกรอบยิงไม่ใช่ถูกรอบยิงถูกดักถูกมายิงที่หน้าร้านขายของชำเมื่อหกเดือนก่อน

ไม่ตายนะฮะแต่ว่าคราวนี้ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยคราวนี้เสียชีวิตเลยนะฮะ
นัดนะครับ ก็เลยพุ่งเป้าไปที่เรื่องนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นการจ้างวานจากเรื่องอื่น
นะฮะยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ตามความคืบหน้าคดีนี้ วันนี้สพท่าม่วง มาที่ร้านขายของชำของผู้ตาย
มาจำลองเกี่ยวกับรูปภัณฑ์สันธารของคนที่เป็นมือยิงนะฮะ
เอาตลับเมตรมาวัดความสูงนะ เพื่อจะดูลักษณะของคนร้ายโดยเปรียบเทียบ
กล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ แล้วก็ความสูงของรั้วหน้าบ้าน
ก็ให้ตำรวจนายหนึ่งเปลี่ยนใส่รองเท้าผ้าใบที่มีลักษณะคล้ายกับคนร้าย
สวมหมวกกันน็อกสีเดียวกันทำการมาร์คจุด เพื่อ จะเปรียบเทียบความสูงของคนร้าย
เพื่อจะไปตามตัวดูผู้ต้องสงสัยว่าใครจะใกล้เคียงแบบไหนอย่างไรนะครับ
เราลงพื้นที่ไปเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาก่อเหตุ
และเส้นทางที่หลบหนีนะฮะ พบว่าเส้นทางที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาก่อเหตุและหลบหนี
เป็นเส้นทางเดียวกันนะครับคือใช้เส้นทางเรียบแม่น้ำนะฮะผ่านวัดมโนธรรมมาราม
แล้วก็วัดบ้านถ้ำเป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองนะครับเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีได้คาดว่าคนร้ายใช้เส้นทางนี้ในการหลบหนีด้วย
แล้วคงจะมุ่งหน้าไปยังนู่นเลยอำเภอพนมทวน ในพื้นที่กาญจนบุรี
แม่ของฟลุ๊กนะฮะ บอกกับเรานะครับว่าได้เห็นการทำงานของตำรวจแล้ว
ก็เชื่อว่ามีความหวังที่จะจับตัวคนร้ายที่ยิงลูกชายมาดำเนินคดีได้
แม่มั่นใจว่าคนที่ยิงลูกชายเมื่อหกเดือนก่อน แต่ลูกชายไม่ตาย
แล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดในครั้งนี้ซึ่งลูกชายตาย น่าจะเป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอน
ซึ่งหากตอนนั้นเมื่อสิงหาคมปีหกห้าที่คนร้ายบุกมายิงลูกชายที่ร้าน
แล้วตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เชื่อว่า เหตุการณ์คงไม่บานปลายซ้ำรอย
มายิงอีกครั้งนึงแต่คราวนี้ลูกเสียชีวิต เมื่อวานนี้แม่ไม่ทันเห็นหน้าคนร้าย
เพราะคนร้ายเองก็สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ แต่จำรูปภัณฑ์สันฐานได้เล็กน้อย
การเสียชีวิตของลูกชายทำให้เสียเสาหลักของครอบครัวไป
ที่ผ่านมาลูกชายคือเสาหลักของครอบครัวทำงานขายของรับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน เมื่อตอนนี้ลูกชายไม่อยู่แล้ว
แม่บอกแม่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็คิดถึงลูกชายตลอดเวลา
ที่ผ่านมาก็นอนด้วยกันทุกคืน ส่วนกลุ่มคนร้ายแม่ไม่ขอพูดถึง
ตอนนี้ตั้งความหวังอย่างเดียวขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพื่อว่าช่วยส่งหลานให้เรียนเมื่อวานก็บอกหลานว่าหนูต้องมาช่วยย่า เพราะว่า ถ้าไม่ได้จากเงินค้าขายก็แข็งเนี่ย

ทำให้สำเร็จอีกอย่างคือ
ยิงแบบมันสะบักสะบอมเกิน
สำหรับศพของฟลุ๊กนะครับวันนี้ญาติรับศพมา
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดม่วงชุมนะฮะ
จะชาปนกิจ สิบสาม มีนาคมนะครับ
มีคนงานที่ร้านขายของชำของผู้ตาย

เคยถูกยิงจนบาดเจ็บเมื่อหกเดือนก่อน
รักษาตัวหายดีแล้วตำรวจก็มาบอก
บอกให้ปิดร้านไปก่อนไหมเดี๋ยวรอให้จับคนร้ายให้ได้ก่อน
ค่อยเปิดร้านเพื่อความปลอดภัย
แต่ผู้ตายบอกไม่ได้ยังไงก็ต้องเปิดร้าน
ไม่อย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย
เพราะนี่คืออาชีพในการทำมาหากิน
ซึ่งผู้ตายเองก็ต้องพกปืนติดตัวตลอดเวลา
จนเพิ่งมาเก็บปืนไว้ที่ร้าน

ที่ผ่านมาผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
เพราะว่าทุกวันเขาก็ขายของอย่างเดียว

มันก็ไม่รู้หรอกว่าไม่ไม่มีใครที่ว่าจะมาคอยจ้องมันอะไรอย่างเงี้ย ครับ เพราะในๆมันก็คือว่า
คงจะไม่มาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ระวัง
เท่ากับว่าตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะฮะ

ที่ผู้ตายเคยถูกคนร้ายบุกมายิงที่หน้าร้าน

บาดเจ็บแล้วก็นี่แหละคดีล่าสุดนะฮะเมื่อสองคืนก่อน
ทีนี้ก็ถูกบุกมาที่ร้านแล้วก็วิ่งไล่ยิงไปถึงด้านในร้าน เสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจบอกต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
แต่ก็พุ่งเป้าไปที่ปมเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
โดยเฉพาะเรื่องที่ผู้ตายเคยเป็นสายล่อซื้อยาเสพติดให้กับเจ้าหน้าที่
หลังจากออกจากคุกมา ที่ติดคุกในคดียาเสพติดเหมือนกัน ค่ะอืมค่ะ
แต่ตอนนั้นแผนแตกก็เลยเชื่อว่าคนที่ถูกล่อซื้อแล้ว
แล้วรอดการจับกลุ่มไปได้เนี่ยก็อาจจะมาก่อเหตุ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากพี่อุ๋ยบอกว่า
ส่วนใหญ่เวลาดูข่าวมีแต่เสาหลักที่ตาย

เพราะบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้ปืนอยู่ทุกที่จริง